ยังอยู่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัตว์ค่ะแต่ว่าคราวนี้เป็นเรื่องของการทำร้ายสัตว์
สุนัขไซเบเรียนฮัสกี้ค่ะถูกหนุ่มชาวต่างชาติเนี่ยทำร้าย
มาอีกแล้วนะก็ทำร้ายน้องหมาจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจก็เลยไปสืบเสาะไปค้นหาไปตรวจค้นปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
นอกจากทำร้ายสัตว์แล้วยังอยู่ในประเทศไทยเกินอนุญาตด้วย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปว่าเขาทำร้ายยังไงนะ เนี่ยโอ้โหมันร้อง
โหยหวนเลยนะเป็นคลิปที่ผู้ที่อาศัยในคอนโดแห่งหนึ่ง
เขาก็เอามาโพสต์เอาไว้ค่ะเป็นคลิปชาวต่างชาติผิวดำทุบตีลากหมา
ขอโทษนะอุจจาระราดเลยอะ แล้วเขาก็อุ้มมันอย่างเงี้ย ค่ะ
ขึ้นไปในห้องพักคนที่เห็นเนี่ยก็ได้แค่เห็นกับถ่ายคลิปเอาไว้ไม่กล้าไปช่วยนะ
ก็ได้รับการร้องเรียนมานะว่าผู้ชายคนนี้กักขังแล้วก็ผูกล่ามหมาเอาไว้ที่ระเบียงตลอดทั้งวัน
ให้มันตากแดดตากฝนนิติบุคคลของคอนโดก็พยายามจะช่วยนะ
แต่ก็ถูกผู้ชายคนนี้คว่างปลาก้อนหินใส่ได้รับบาดเจ็บกันไปตามกัน
ในการประสานตำรวจโรงพักบางเสาทงตมสมุทรปราการและประสุทธิ์อำเภอ
เข้าไปตรวจสอบห้องพักที่ว่านี้ก็ไปพบกับนายวาชิสาชิกวาเซ่ค่ะ
แล้วก็แสดงตัวเลยว่าเป็นเจ้าของเจ้าหมานี่แหละ
เขาเลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้เอาไว้สองตัว
ตัวผู้นี่ชื่อแม็กซ์อายุแปดเดือน ตัวเมียชื่อมีน่าอายุสี่เดือนเอง
ก็หมาน้อยอะนะพฤติกรรมมันก็ซุกซนนะคะ
มันก็กัดอะไรไปทั่วปรากฏว่ามันก็ไปกัดสายชาร์จแล็ปท็อปขาด
แล้วก็ยังทำพื้นห้องเสียหายเขาก็โมโหไงคะ
ก็เลยชกเจ้ามีน่าอายุสี่เดือนเนี่ยเป็นหมาตัวเมียเนี่ย
จนบาดเจ็บขาหักค่ะโอ้โหเจ้าหน้าที่เห็นก็เนี่ยค่ะ
นำตัวหมาทั้งสองไปตรวจสุขภาพแล้วก็หาบ้านใหม่ให้กับมันอยู่
มีการประเมินค่ารักษาตัวด้วยนะว่าน่าจะอยู่ที่ตัวละประมาณ หกหมื่นถึงแปดหมื่น บาท

ทีนี้ค่ะได้มีการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
พบว่านายวาชิสาได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกละ
สิ้นสุดการอนุญาตให้อยู่ในประเทศถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อย
ที่ผ่านมาปีนึงแล้วนะคะแต่ว่ายังคงอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักร

และอีกหนึ่งข้อหาก็คือทารุณกรรมสัตว์ก็นำตัวชายคนนี้ไปดำเนินคดีต่อไป
ถ้าโทษของทารุณกรรมสัตว์ก็มีทั้งจำคุกสองปี
แล้วก็ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทด้วยหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ ครับ
คิดจะเลี้ยงก็ต้องคิดให้ดีนะ ไม่ใช่ทำแบบนี้มันก็สงสารสัตว์อะนะฮะ ค่ะ